ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้น้ำขึ้นให้รีบตักจริงนะคะ
แล้วก็มาแพ็คคู่ด้วยนะคะสุดหล่อนะตัวเล็กอันนี้น้องอาเธอร์
หลานรักตัวแสบนี่เองนะคะออกอีเวนต์ทั้งร้องทั้งโชว์แบบวันเว้นวันเลยนะ
แต่เจ้าตัวบอกค่ะยังไงก็ไม่ทิ้งการเรียน
เพราะตอนนี้น้องอยู่ในช่วงปิดเทอมนั่นเองค่ะ
ส่วนเรื่องงานแน็กเปิดใจว่าเมื่อ สิบ ปีก่อนนะเคยปฏิเสธที่จะโกอินเตอร์ไปประเทศจีน
ด้วยเหตุผลส่วนตัวว่าไม่ชอบจริงค่ะ
แต่กับเรื่องหัวใจนะแน็กบอกว่าทุกวันนี้ยังสไลด์หาสาวๆในไอจีด้วยนะ
เจอสวยก็ทักเอาพูดกันตรงเนาะคิดว่าไม่ผิดค่ะ
เพราะว่าตัวเองโสดมาสองปีแล้วค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยผมเป็นคนแรกเลยนะที่ได้ไปจีน
พอยุคนั้นไม่ค่อยมีนักแสดงเยอะก็มีทับทามมาทุกปีอะไรอย่างนี้ใช่

จากประสบการณ์ที่ถามมาเงินไม่ได้เยอะกว่ากันมากนะเงินไม่ได้เยอะกว่ากันมาก
ถ้าใครไปแล้วไม่ดังหนักกว่าเดิมอีก

จริงก็มีคนทักมาก็เยอะแยะหรือแบบเราทักไปอะไรอย่างนี้ใช่
มันเป็นเรื่องปกติไหมผมว่าเป็นเรื่องปกติเลย
ใครสวยก็กดถูกใจเลยกดหัวใจเลย
พี่แน็กสวยไหมคะแฟนคนเก่าสวยไหม พี่แน็กมีแฟนไหมคะ สวยครับ อ่า ดี มีดีไหม โอ้ย โอ้น่าเอ็นดูนะคะ เดี๋ยวนี้อาเธอร์ค่ะได้รับ

แน็กชาลีซะอีกนะ หาอาเธอร์ ใช่เขาบอกว่า อาเธอร์นี่งานชุกมากนะ ถึงขั้นที่ว่าแน็กชาลีนี่บอกเลยว่าไม่ให้รับงานช่วงนี้ อยากให้เรียนไปก่อนแต่ถ้างานคู่เนี่ยโอเค